ข่าวลือออกมาขีดเส้นใต้หนาไว้นะคะว่าเป็นข่าวลือ
เขาลือกันบอกว่านะคะตอนนี้นะคะที่น้องแต้วออกมาเปิดใจเนี่ย
เพราะว่ามีไฮโซ หลายท่านนะคะมาตามจีบอยู่
นะคะซึ่งดิฉันมีสามคนมานำเสนอนะคะ
เรียกว่าสามเลยไม่ใช่แค่หนึ่งค่ะ
คนจีบเยอะอะ คนแรกคนแรก

ไฮโซหน้าเป๊ะรวยล้นฟ้านะคะ

ย้อนเทปดูซิใครมารายการเรา โอ้แม่
เป๊ะพี่แจ๊คขออักษรย่อหน่อย
อักษรย่อนะคะเขาย่อไหมคะ

อุ๊ย ฉันว่าฉันรู้แล้ว
ทำไมพี่ยก เยกอย่าง นี้หรอเขาเพิ่ง แต่งงาน ไปอะ ฉัน ว่าฉันรู้แล้ว ใช่ เมา

เอาเป็นว่าเขารวยจริง

ใช่ไหม เออ พลอยรู้ยัง

มีไฮโซตั้งหลายคนเดี๋ยวนี้เขาทำธุรกิจก็เปิดร้านอาหารกันเยอะแยะ

คนนี้เขาดังแล้วก็เคยมีแฟนเป็นดารามาก่อน
เออ ใกล้มายัง ส่วนใหญ่ก็มีแฟนเป็นดารา
และแฟนเป็นดาราของเขาระดับนางเอกแถวหน้าทั้งนั้น
เชอรี่ทำไมฉลาดอย่างนี้นะ จะบอกว่าพลอยโง่ก็บอก ไม่ได้ว่าอย่างนั้นเออ มาอันนี้ตัวตัวใบคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนแรกนะคะ
มาคนที่สองนะคุณผู้ชมค่ะเป็นไฮโซหน้าหล่อเพิ่งเลิกกับดาราสาวหมวยคุณผู้ชม ไฮโซหน้าหล่อเพิ่ง
ดาราสาวหมวย เอาดารา ก็มีไม่กี่คนหรอกในวงการบันเทิงบ้านเราดังไหมดาราสาวหมวย
พูดชื่อรู้จักปั๊บนะคะโอ้ character คือผมยาวสลวยนะคะ แล้วก็ต้องไว้ปิดปิดหน้านิดนึง แล้วนางก็เปรี้ยวมาก
คือไฮโซท่านนี้นะคะก็จะได้เห็นหน้าค่าตาน้องพลอย

ตี ใช่ไหม เออใช่ เออ นั่นแหละคุณผู้ชม
แล้วเขาเพิ่งเลิกกันไปเมื่อปลายปีที่แล้ว

เขาทำเกี่ยวกับเรื่องงานวิ่งด้วยกันด้วยนะ

โอ๊ยนี่ก็นั่งนึกไม่ออกมาแม่ของคนที่สาม

ยังไม่ออกเดี๋ยวหลังไมค์แล้วกัน เอาจริงๆ

จริงคนที่ฉันคิดอาจจะไม่ใช่ก็ได้
แต่ฉันคิดว่าน่าจะเข้าเขาที่สุด

คุณผู้ชมถ้ารู้นะ
หลังไมค์มาบอกกันหน่อยบอกในไลน์นี่ก็ได้

เดี๋ยวขอตัวย่อของคนที่สองก่อน
เอาเป็นเอาตัวย่อของดาราสาวหน้าหมวยนี่ได้ไหม
ดาราสาวหน้าหมวยคนนี้มีตัวย่อนั่นก็คือ

จ้ะ อ่าเช็ค inbox แป๊บมีใครทักมาคนนี้คนนี้เพิ่งเลิกกับแฟนหรือเปล่า

ทำไมพูดเหมือนเสียงพายุเลย ไม่น่ารักหรือเปล่า

น้องถาม ไฮโซรอยสักเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนที่ไม่ได้เป็นดารา เขาเป็นคนน่ารักหรือ
แต่เป็นเหมือนเน็ตไอดอลในวงการไหม?
จริงแฟนเขาก็เป็นดาราเหมือนกันนะ
แต่เพิ่งเลิกไปโอ้ใช่มีรอยสักเข้ม

ดังขับรถหรูมากมาย
เห็นไหมไฮโซเขาก็มีแฟนเป็นดารานะ

เคยมีข่าวว่าใช้ของปงของปลอมอะไรอย่างนี้ไหม?

พูดขนาดนี้แล้วก็คุณผู้ชมลองไปเสิร์ชดู
ค่ะขาวขึ้นมาลึกอันนี้ฉลาดเริ่มฉลาด

แม่ถามหน่อยว่าลำดับที่หนึ่ง สอง สาม
ใครที่เข้าใกล้ความเป็นจริงมากที่สุด

แล้วทั้งหมดทั้งมวลอันนี้วิเคราะห์กันแบบว่า
ที่เขาบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่านางเอกดังสำหรับแต้ว
เนี่ยถ้าแต้วชอบคนรวยจริง
ถ้าแต้วจะปันใจไปหาไฮโซจริง
ถามว่าพี่ต้นอาจจนเหรอไม่จนค่ะ
ค่ะไม่จนเลยเพราะว่าพี่ต้นเนี่ยเป็นนักเรียนนอก

และยังไม่พอนะคะตอนนี้เป็น marketing
อยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งธนาคารชื่อดังระดับประเทศเลย
จริงก็รู้จักกับเชอรี่ด้วยเหมือนกัน
ที่บ้านของพี่ต้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาทำธุรกิจ
เกี่ยวกับสัมประธานการเดินรถประจำทาง
พูดเลยว่าไม่ใช่

รมดา แต่ว่าดิฉันว่า
เรื่องของความรักของคุณต้นกับคุณแต้วเนี่ยนะคะไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไฮทรงไฮโซแน่น
ชงจะชอบกันเนี่ยเขาไม่ได้ไปติดอยู่หรอกว่าจะรวยไม่รวย

แต่ว่าความรู้สึกของคนที่แบบคบกันไปยาว

บางทีมันอาจจะกลายเป็นเพื่อนกันหรืออะไรแบบนี้
แต่บางคนเขาบอกว่า
เฮ้ยการที่แต้วเนี่ยสลัดลุคมาเป็นแบบเซ็กซี่

เป็นเพราะว่ามีคนมาจีบเยอะ

ในการที่เราแบบว่าอยากเปลี่ยนลุคนะคะ

จะบอกว่าเขาแบบว่านิสัยเปลี่ยนไปนะคะ
แบบทำตัวเซ็กซี่ขึ้นดูแรงขึ้นนะคะ

อันนี้เป็นความคิดที่ผิดนะคุณผู้ชมค่ะ
จริงทำไมไม่คิดว่าอันนี้ยังแอบคิดนะ

แต่ว่าบทละครต่างภาพจำที่หลายคนจำ

ครอบเขาไว้ว่าเขาต้องเป็นคนน่ารัก